เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีไฟไหม้ค่ะคุณผู้ชม
ที่ชุมชนประชาราชบำเพ็ญสี่แถวแถวห้วยขวางนะคะ
มีบ้านเรือของประชาชนได้รับความเสียหายไปหกหลัง
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็มีในลักษณะสำลักควันแล้วก็มีแผลถูกไฟลวกเล็กน้อยเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตห้วยขวาง
ระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านเรือนประชาชน
ในซอยประชาราชบำเพ็ญสี่ค่ะ
แต่ว่าบ้านตรงนี้ค่ะเป็นบ้านไม้
แล้วก็ปลูกแบบติดติดกันหลายหลังอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ไฟไหม้ไปหกหลังนะคะ
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือเด็กผู้ชายสองคนเอาไว้ได้นะคะ
ติดอยู่ในบ้านค่ะแล้วบ้านก็ไฟไหม้
ติดอยู่กับบ้านต้นเพลิงเลยเจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
ก็มีอาการสำลักควันเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็มีลักษณะแบบนี้ค่ะสำลักควันเล็กน้อยถูกไฟลวกเล็กน้อย
สาเหตุยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าเกิดจากอะไร
หนึ่งในชาวบ้านที่ถูกไฟไหม้อะค่ะนางสาวสุอาพรพวงมาลัย
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ช่วงเช้าเขาอยู่ในบ้านกับพ่อกับสุนัขหนึ่งตัว
ได้ยินเสียงชาวบ้านใกล้ตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ก็รีบออกมาดู
บ้านข้างนี่โอ้โหไฟกำลังไหม้อยู่เลยอะค่ะ
ผนังบ้านติดกันเลยอะไฟก็เลยลุกลามมาที่บ้านเธอแบบเร็วมาก
กับพ่อก็รีบออกมาจากบ้านหยิบของมีค่ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กออกมาได้
แค่นี้หยิบของมีค่าออกมาได้นิดหน่อยก็ถูกสะเก็ดไฟลวกที่เท้านะคะ
ส่วนสุนัขที่เลี้ยงไว้ตอนนี้ยังหาไม่เจอ แต่ก็คาดว่าอาจจะวิ่งออกมาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะครับ
ตั้งแต่ไฟเริ่มไหม้แรกแรกอะนะบ้านของเธอก็ไฟไหม้ทั้งหลัง
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบความเสียหายอีกครั้ง
ก็ทางกรุงเทพหานครจะมีมาตรการกระบวนการในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยต่อไปนะคะ